คุณภูริเฮรัญพฤกษ์ค่ะทำรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
และทีนี้นำคณะเป็นคณะรายการรายการหนึ่งไปถ่ายทำที่เกาะลิบงจังหวัดตรัง
มีชาวบ้านเข้าไปเห็นในช่วงที่ถ่ายทำรายการ
มีการขี่เจ็ดสกีแล้วเขาบอกว่า
ไปขี่เจ็ตสกีอยู่ใกล้ๆในจุดที่มันมีพยูนมีสัตว์ทะเลต่างๆหรือเปล่า

เพราะเป็นการตั้งคำถามขึ้นมาในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง
นายชัยพฤกษ์เวียรวงออกมาแจ้งข้อเท็จจริง
บอกว่ากลุ่มกองถ่ายที่เข้ามาถ่ายทำรายการ
มีทีมงานทั้งหมดหกคนทำหนังสือขออนุญาตแล้ว

ให้ปฏิบัติตามกฎกติกาของชุมชนอย่างเคร่งครัด
โดยเฉพาะอ่าวทุ่งจีนในพื้นที่น้ำตรงนี้

จะต้องชะลอความเร็วของยานยนต์ต่าง
คณะผู้ถ่ายทำได้ปฏิบัติตามระเบียบ

จากนั้นได้นำโดรนขึ้นบินบันทึกภาพแทน
ส่วนเส้นทางที่ปรากฏ ภาพขี่เจสสกีด้วยความเร็ว
เป็นเส้นทางที่อยู่ห่างจากบริเวณที่ตรวจพบ
ว่ามีอพยูนอาศัยอยู่พอสมควร
จึงไม่น่าจะทำให้เกิดอันตรายต่อพยูน

ห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงยืนยันว่า
ไม่ได้เป็นอันตรายต่อพยูนและสัตว์ป่าขออภัยนะคะสัตว์ทะเลอื่นๆนะคะ

ภูริได้โพสต์ถึงดราม่านี้ผ่านไอจีส่วนตัวนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้ขี่เจสสกีเข้าไปในแหล่งที่มีพยูนอาศัย
ส่วนการเดินทางรอบเกาะจะเห็นในภาพ
เช่าเรือไม้ของชาวบ้านในการเดินทางรอบเกาะ
พอไปเที่ยวจุดอื่นเนี่ยไม่ได้ใช้เจ็ดสกีนะ
ใช้เรือไม้ค่ะไปในจุดอื่นเพราะมันจะได้ไม่ไปกระทบสิ่งแวดล้อม
ขณะเดียวกันระบุบอกว่าเราเคารพกฎกติการู้เรื่องอนุรักษ์ดีครับ
เราเดินทางต่อไปเกาะอื่นเราถึงใช้เรือส่วนตัว
เจสสกีแบบทัวริ่งในการเดินทางวิ่งน้ำตื้นเราไม่ใช้ความเร็ว
ผมมีประสบการณ์การขับเรือมากกว่าสิบปีอยู่ทะเลมาตั้งแต่เด็ก
รู้ว่าอะไรควรไม่ควรไม่ใช่ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์
จะเป็นเด็กแว้นทุกคน นักขับขี่เจ็ตสกีก็เช่นเดียวกันครับ ครับ